เรื่องของการใช้อารมณ์และการทะเลาะวิวาดกันนะฮะ
ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเละทั้งสองฝ่ายจริงคุณผู้ชม
มีสองฝ่ายคือฝ่ายหนึ่งขับรถกระบะ
ฝ่ายหนึ่งขับรถแท็กซี่แล้วก็มีคนนั่งมาอยู่ในรถด้วย
แล้วปมมันเกิดจากแท็กซี่เปิดเพลงเสียงดัง
กระบะเองก็ไม่พอใจมองหน้ากัน
หลังจากนั้นแท็กซี่ไปจี้ตูดกระบะไม่พอ

กระบะลงมาถือคัตเตอร์มาด้วย
แล้วก็กลายเป็นเหตุชุลมุนเหมือนกับคลิปนี้ค่ะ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

โอ้โหคุณผู้ชมชุนละมุนกันกลางถนนแบบนี้
ดูสิรถราที่อยู่ตรงนั้นนี่คือจอด

นี่ค่ะคลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
เห็นไหมผู้ชายสองคนเขากำลังวางมวยกันกลางถนนเลย

เลือดอาบค่ะคุณผู้ชมคนที่ล้มลงเนี่ยใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด
แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงก็เอามีดคัตเตอร์มากรีดหน้าซ้ำอีกหลายที
คนที่เห็นเหตุการณ์พยายามนะจะเข้ามาช่วยให้ดึงแยกออกจากกันช่วยมาห้ามปราม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดบริเวณถนนศรีนครินทร์ใกล้ซอย สามสิบสาม ตรงนั้นเนี่ยมันคือใกล้กับแยกศรีอุดมสุขนะคะ
ก็แขวงหนองบอนเขตประเวศเกิดช่วงเย็นของเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ อยากทราบความคืบหน้าในเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงตำ
ก็มีการนำตัวนายพักขพลสูงศักดิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยออกจากห้องควบคุม
นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมในคดีนี้ที่ทำร้ายร่างกาย
จากการสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายพักขพลเนี่ยขับรถกระบะมานะขับมาตามถนนศรีนครินทร์
อายุ สี่สิบ ปีเป็นโชเฟอร์รถแท็กซี่ แล้วโชเฟอร์เนี่ยมีผู้โดยสารอีกคนนึง
เปิดเพลงดังค่ะทางฝั่งนายพักขพลที่เป็นคนขับกระบะเนี่ย
ไม่พอใจมองหน้าโชเฟอร์โชเฟอร์ก็ไม่พอใจเหมือนกัน

ทีนี้พอสองคันขับมาจนถึงจุดที่เกิดเหตุ

ก็คนที่อยู่บนรถแท็กซี่ก็ลงมาจากรถ
แล้วก็มาเคาะกระจกของคนขับรถกระบะ
คนขับรถกระบะก็ลงมาพร้อมกับมีดคัตเตอร์
แล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันแบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น

คนที่อาการหนักสุดคือผู้โดยสารของรถแท็กซี่

เพราะว่าถูกมีดคัตเตอร์กรีดเข้าที่ใบหน้า
เป็นแผลยาวเป็นแผลลึกเกือบถึงกระโหลกศีรษะคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรเวศ
ซึ่งคนขับรถกระบะก็สารภาพนะคะ
บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนี้เสพยาบ้ามาก่อน
ส่วนอีกฝ่ายนึงคนขับรถแท็กซี่ก็เมาเหล้ามา ค่ะ
อีกฝั่งนึงเมายาฝั่งนึงเมาเหล้า
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาคนขับรถกระบะ
คือขับรถขณะเสพยาบ้าแล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกาย
รวมถึงพกอาวุธโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนคนขับรถแท็กซี่กับผู้โดยสารก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
แล้วก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับกับโชเฟอร์แท็กซี่ด้วย
นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็
ใครก็ไม่อยากให้เกิดนะ ใช่ฮะ